มาถึงเจ้าสาวสุดเดือดคนนี้ครับที่ขอนแก่นนะทนไม่ไหวแล้ว
ขนาดติดป้าย ที่งานแล้วนะ อย่าตีกัน เออถ้าตีกันอะเอาตังค์มาจ่ายด้วย อืม ใช่ เออ โอ้โฮ เออ ฮะ
แล้วเขาบอกเลยมาตีกันเนี่ยเขาก็ต้องเลิกมีตังค์จ่ายหรือเปล่า
ผมไม่ได้ถามนะเจ้าสาวถามเอง
นอน อะไร มันคืองานแต่ง แล้วถามกูด้วยว่ากูแต่งเพื่ออะไร กูแต่งเพื่อปู่กู
แล้วกูจ้างวงดนตรีมามึงถามกูไหมว่ากูจ้างมาเท่าไหร่ กูจ้างมาแพง
จับมันมาเลยค่ะบอกเลยให้มันมาจ่ายค่างานเดี๋ยวนี้เลยค่ะตีกัน
จับได้กรุณาเอาตัวขึ้นเวทีด้วยค่ะ เพราะป้ายเขาก็เขียนอยู่
ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงอย่าห้าว

งานแต่งงานนี้ จัดใหญ่ขนาดนี้มีคอนเสิร์ตขนาดนี้อืม ค่ะ
เป็นผมเป็นเด็กแถวนั้นนะผมดีใจตายเลย
ดีใจตายเลยต้องขอบคุณที่แบบว่าโอ้โหมีคอนเสิร์ตอะไรมาให้ดูแบบนี้

คือนอกจากญาตินอกจากเพื่อนอาจจะมีชาวบ้านแถวนั้น

อยากมาสนุกอยากมาแสดงความยินดีกับบ่าวสาวกัน
แต่ดันมีวัยรุ่นตีกันครับเจ้าสาวทนไม่ไหวก็ต้องขึ้นเวทีแบบนี้ฮะ

เป็นงานแต่งในจังหวัดขอนแก่นครับ
อย่างที่บอกเลยเจ้าสาวแกจ้างวงดนตรีมาเล่นในงานเนี่ย
แล้วก็ติดป้ายแล้วด้วยนะไม่มีตังค์อย่าห้าว

ขนาดห้ามขนาดนี้ก็ยังเกิดเรื่องครับคุณผู้ชมฮะ
มีวัยรุ่นนี่แหละมาทะเลาะกันในงาน
เจ้าสาวก็ทนไม่ไหวแล้วต้องมาประกาศแบบนี้
คนชมคลิปนี้กว่า สอง ล้านวิวแล้วและน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับเจ้าสาวคนนี้ด้วยนะ
ชื่อคุณอ้ำหรือว่าคุณวานิดาอายุยี่สิบสองปีครับ
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ สามตำบลกุดขอนแก่นอำเภอภูเวียง
เธอเล่าให้ฟังว่าคืนวันแต่งงานของเธอเนี่ยสิบสี่พฤศจิกายน
สามีกับเธอก็ตั้งใจจัดงานแต่งขึ้นเพื่อให้คุณปู่ที่อายุมากแล้ว
ได้เห็นหลานแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา

ก็เลยจ้างวงดนตรีมาจากนครราชศรีมา
ที่เธอบอกว่าจ้างมาเท่าไหร่เนี่ย
แสนนะโอ้โหจ้างแพงด้วย
หวังจะมามอบความสุขให้กับทุกคนในหมู่บ้านครับแล้วก็ที่
ร่วมงานเลี้ยงกัน วงดนตรีมาเล่นปุ๊บอะทุกคนก็สนุกกันเล่นไปได้แค่สามชั่วโมงก็นานอยู่เหมือนกันแหละมีน้องเดินมาบอกว่าพี่พี่วัยรุ่นมันตีกันว่ะวัยรุ่นใน งานมันต่อยกัน อืม ครับ
พ่อของเธอก็เดินไปถามว่ามีเรื่องอะไรกัน
แต่ก็มีนายซัดดำเป็นวัยรุ่นนะ

เป็นคนในหมู่บ้านมาต่อยพ่อเฉยเลย
เออแต่คุณพ่อเนี่ยหลบทันครับ
ทุกคนก็รีบไปช่วยพ่อออกมาแล้วก็แจ้งตำรวจที่อยู่ในงานมาช่วยจับตัวไว้

ตัวเจ้าสาวเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวพ่อ
ก็ขึ้นเวทีแล้วก็พูดตามคลิปนั้นเลย

แต่มีดันมีคนมาทำลายบรรยากาศของงาน
แค่คนเดียวเลยทำให้ทุกคนกร่อยกันไปหมด

ว่าใครก่อเรื่องเนี่ยต้องชดใช้นะต้องรับผิดชอบค่าจัดงานนะ
แต่ระหว่างนั้นไอ้ซัดดำที่ก่อเหตุเนี่ย
ดิ้นหลุดไปได้ครับคือคนไปช่วยจับไว้
แต่มันหลุดมาได้วิ่งหนีไปเลย

แต่เธอก็ยืนยันจะเอาเรื่องซัดดำให้ถึงที่สุดครับ
แล้วเดี๋ยวจะนัดผู้ใหญ่บ้านนัดตำรวจนะ
ไปคุยกับไอ้ซัดดำเนี่ยให้ชดใช้ค่าเสียหายในครั้งนี้ครับ
มันต้องมาหยุดทุกอย่างเลยเพราะคนคนเดียวอย่างนี้

เพราะก่อนที่จะให้วงดนตรีเริ่ม
หนูก็บอกไปแล้วหนูก็แจ้งไปแล้วว่า

อันนี้ป้ายงานก็มีติดด้วย

แต่หนูก็พูดตามในใบที่เขาเขียนไว้นั่นแหละ

เจ้าบ่าวฮะพี่อภิวัฒน์ครับ
พี่อภิวัฒน์เนี่ยฝากถึงสังคมว่า
คนจะมามาร่วมงานแต่งเนี่ย

ส่วนที่ชาวเน็ตตั้งฉายาให้กับภรรยาของพี่เขา

อันนี้จากปากเจ้าบ่าวเองเลยนะฮะ